สวัสดีครับ

หลังจากที่กลับจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยครับทำไม ถึงเลือกที่แบบจะกักตัวเองอยู่ที่บ้านไม่ออกไปไหนอะครับพี่ครับ
ก็เราก็ดูจากกระแสข่าวด้วยแล้วก็ผลกระทบที่มันจะเกิดถ้าเราออกไป
เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ ผมก็อยู่ในวัยที่มันก็น่าจะวัยแข็งแรงนะครับ
แล้วก็ถ้าผมติดเชื้อมาแต่มันยังไม่ออกอาการแล้วผมไป อยู่ในชุมชนอะไรเงี้ย
มันอาจจะไปแพร่ใส่คนอื่นผู้สูงอายุหรือว่าเด็กได้อะไรเงี้ย

เพื่อดูอาการเฝ้าระวังอะไรเงี้ย ผมก็เลือกที่ จะเป็น
ที่จะไปทำงานที่บริษัททางบริษัทเขาแบบจะตำหนิเราไหมอะไรไหมอะครับพี่
ปกติการทำงานเนี่ยผมก็ใช้วิธีการรีโมทไปแก้ปัญหาให้ลูกค้าบ้าง
อาจจะไม่สะดวกในบางครั้งที่ต้องมีการประชุมอะไรเงี้ย
ผมก็จะฝาก เพื่อนๆในทีมเนี่ยที่เขาช่วยดูแลให้
ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ อืมนอกจาก
จากเราอยู่บ้านนะตอนนี้ครับพี่เรามีการเฝ้าระวังในเรื่องของเชื้อ
มันจะ แสดงอาการนี้ทำยังไงบ้างครับพี่
ก็ทุกวันเนี่ย ก็ผมก็จะมีการวัดไข้อยู่แล้ว
ก็คือวัดไข้เนี่ยผมก็จะไว้ดูอาการส่วนตัวด้วย
แล้วก็ต้องส่งผลให้ทางบริษัทด้วยเพื่อ
เฝ้าระวังอาการของตัวเองแล้วก็คนในครอบครัว
ทั้งผมกับแฟนนะครับผมก็จะส่งข้อมูลไปทุกวัน อืม
ณตอนนี้สถานการณ์ร่างกายของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ปกติดีครับก็ไม่มีอาการป่วยไข้หรือว่า อ่า
หายใจไม่ออกอึดอัดอะไรอย่างนี้ตามที่ใน
ตามตามตามที่เขาประกาศกันว่าอาการแบบเนี้ย
น่าจะเป็นอาการของโควิด สิบเก้า อะไรเงี้ย
ไม่ได้เป็นประมาณนั้นนะครับแต่ก็เฝ้าระวังอยู่ทุกวัน
ถ้าเกิดวันหนึ่งถ้าเป็นไข้ขึ้นมาพี่จะจะทำยังไงก่อนนะตอนนั้น
ก็ต้องพกไอ้พวก เจลล้างมือพวกสเปรย์แล้วก็ใส่หน้ากากรีบไปโรงพยาบาลนะครับ
อืม แต่ก็ต้องให้ข้อมูลเขาตามตรงแหละว่าเราไปที่ไหนมาบ้าง
อืม พี่ เดี๋ยวเราให้ ข้อมูลไปตามตรง
ครับพี่หลังจากที่เราได้มีการโพสต์ Facebook ออกไปพี่มีหลายๆคนมาชื่นชมเราว่าเราคือพลเมืองตัวอย่าง
ที่แบบ มาปุ๊บกักตัวปั๊บเลยเพื่อไม่ให้แบบไปติดคนอื่นนี่รู้สึกยังไงบ้างพี่เขามองเราเป็นแบบพลเมืองตัวอย่างอะครับ
ไม่ได้คิดว่าเป็นขนาดนั้นนะครับ ก็คือเรารู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบสังคมมากกว่า เพราะว่าเราไปช่วงที่เขาประกาศพอดีด้วย
พอกลับมาเสร็จปุ๊บสถานการณ์มันก็รุนแรงอะไรเงี้ย เราก็ รับผิดชอบสังคมดีกว่า
ไม่ได้คิดว่าเป็นพลเมืองตัวตัวอย่างหรือพลเมืองดีอะไรอะไรเงี้ยครับ อืมเพราะว่า
กลัวกลัวว่ามันจะมาอาจจะเป็นแพร่เชื้ออะไรด้วยเนาะพี่เนาะ
แต่ก็พออ่านจากคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ก็รู้สึกว่าก็ดีใจนะครับว่า เขามองว่า แนวทางของเราเนี่ยเป็นแนวทางปฏิบัติที่คนอื่นเอาไปใช้ตามได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
สุดท้ายแล้วครับพี่อยากฝากบอกอะไรถึงคนที่อยากคนที่เขาไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเขากลับมาแต่ว่าเขาไม่กล้าแบบกักตัวเหมือนพี่อะครับ
ก็กักตัวเถอะ เดี๋ยวนี้เราก็มีเทคโนโลยีมีอะไรหลายอย่าง อยากจะทานอะไร อยากจะสั่งอะไรก็ใช้ พวก เอ่อ เดลิเวอรี่ เอา
อยากจะสั่งสินค้าอาหารแห้งอะไรก็มีแอปรองรับเราพร้อมอยู่แล้ว เราก็ให้เขามาส่งที่หน้าบ้าน เราก็ค่อยออกไปหยิบเองตอนที่เขาส่งเสร็จแล้วนะครับ อืม
คือว่าไม่ได้มี กักตัวสิบสี่วันเนี่ยพี่ผ่านไปสองสามวันเนี่ยมีปัญหากับการใช้ชีวิตไหมแบบไม่ได้ออกไปไหนจะกินอะไรก็ไม่ค่อยได้กินที่เราชอบแบบเนี้ย

ขอบคุณมากที่แสดง ขอบคุณมากพี่ที่แสดงความเป็นพลเมืองตัวอย่างนะครับพี่ ครับพี่ ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขอบคุณมาก ครับ